คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนกันหน่อยดีกว่า
เขาแข่งกันสนุกสนานมากแล้วก็มีวงดนตรีมาร้องลำทำเพลง
แต่ละคนเนี่ยเต้นกันโอ้โหลืมเลยว่าอายุเท่าไหร่กันบ้าง
แต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในงานศพนะคะ
ครับ นี่ค่ะเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนที่วัดสามจุน
ตำบลดอนปรูอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นทีมบ้านสามจุ่นแล้วก็ทีมบ้านห้วยเจริญค่ะ
แข่งฟุตบอลกันอย่างเอาจริงเอาจังเลยนะ
สนุกสนานด้วยคนก็มาเชียร์กันแต่อย่างที่บอก
เป็นการแข่งฟุตบอลในงานศพของนางชะลอชุ่มวิเชียนวัยห้าสิบห้าปี
ชะลอเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมแล้วนะคะ
แล้วเธอเนี่ยเป็นคนชอบดูฟุตบอลเยาวชนมาก ลูกหลานกับญาติญาติก็เลยตั้งใจ
อยากจะส่งดวงวิญญาณของแม่ให้แม่ได้ดูฟุตบอลเยาวชนเต็มที่เลย
ก่อนที่จะนำร่างแม่ขึ้นเมนแล้วก็ประกอบพิธีชาปนกิจนะคะ
จะได้เป็นการส่งดวงวิญญาณลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่า

แม่เนี่ยเป็นคนสนุกสนานมากเชียร์บอลทีไรนะ
โอ้โหนั่งไม่เคยติดเก้าอี้อะค่ะ
ต้องลุกขึ้นมาออกลีลาท่าเต้นตลอด
แล้วก็ชอบร้องรำทำเพลงด้วย
ลูกหลานก็เลยจ้างดนตรีมาเล่นหน้าศพ
ชวนญาติญาติทุกคนแล้วก็แขกที่มาร่วมงานอะ

ให้ลืมอายุลืมไปเลยว่าเราจะต้องเศร้าโศกเสียใจ

เพื่อที่จะได้เป็นความสุขส่งให้ดวงวิญญาณของแม่

บอกว่าอยากที่จะส่งความสุขความสนุกสนาน